เวทีออสการ์ปีนี้ค่ะมีสีสันเหลือเกินนะคะ
มีภาพยนตร์ถึงแปดเรื่องด้วยกันที่เข้าชิงรางวัลค่ะ
แต่มีอยู่สามเรื่องค่ะดูเหมือนว่าจะมีภาษีมากกว่าเรื่องอื่นนะคะ
แต่ว่าถ้าเราฟังแบบนี้แล้วจะมานั่งเคาะกันเองว่าเรื่องไหนเรื่องไหน
เด็ดเรื่องไหนโดนเนี่ยเดี๋ยวก่อนช้าก่อนฟังก่อนนะครับ
เพราะว่าเรามีคนนี้มาแนะนำเลย
กูรูเพราะว่าเขาเป็นแฟนพันธ์แท้เวทีออสการ์ค่ะ
คนไทยด้วยนะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คุณเอิร์ธนิโรธนั่นเองเขาว่าไงบ้างไปดูค่ะ Years. The church found out about it.
เบียดเสียดสูสีเลยนะฮะ ตอนนี้ให้เป็นเต็งสอง

ตั้งแต่ไปฉายที่โตรอนโต แล้วก็เปิดตั
แล้วก็ นักวิจารณ์เองผู้เชี่ยวชาญออสการ์
กูรูอะไร ก็ฟันเลยว่าให้หนังเรื่องนี้เป็นตัวเต็งหนึ่ง
คือมันเป็นหนังที่คอนเทนต์แข็งแรงมากอะ
แล้ววิธีการเล่าเรื่องการนำเสนอเนี่ยก็สมจริงสมจังมาก
คือโอ้ทุกคนเล่นดี
การกำกับของของผู้กำกับเนี่ยทอดแมคคาร์ธีเนี่ยนะฮะ

คือกำกับได้อย่าง ได้อย่างลื่นไหล
นับตั้งแต่เปิดเรื่องจนสุดจบเรื่องเนี่ย
คือมันมีความเป็นเอกภาพมาก คือเล่าเรื่องไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น แล้วก็
ษาสมดุลขององค์ประกอบทุกอย่างเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมอะฮะ
แล้วมันก็เป็นการเฉลิมฉลอง

วงการข่าวเขาเรียกว่านักข่าวที่เป็นพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคม
ซึ่งปัจจุบันนี้อย่างที่เรารู้ๆกันสื่อสิ่งพิมพ์มันมันเริ่มจะตายแล้ว
แต่เรื่องนี้มันทำให้เห็นถึงว่าสื่อสิ่งพิมพ์ที่ดีการทำงานของสื่อสิ่งพิมพ์
แล้วมันมีอิทธิพลที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มาแรงแซงโค้งสุดท้าย
ผู้กำกับเองเนี่ย อินนาริตู
แต่ว่าเรื่องนี้มันมันมันมันมาแรงมาก

แล้วก็เทคนิคก็คือที่ที่คือฮากันมากก็คือ
การถ่ายจาก location จริงโดยที่ไม่มีการจัดแสงเลย
คือแสงเนี่ยแทบจะเป็นแสงธรรมชาติเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหมันมันจับภาพ
เฟรมดูแล้วมันแบบโอ้โหแบบ อะไรมันจะขนาดนั้น
เอาจริงๆหนังคือหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดดูจากคำวิจารณ์ทั้งหมดอะ

แย่ที่สุดในทั้งแปดเรื่องนะ

หนังไม่ได้เข้าชิงรางวัลบทภาพยนตร์

คือในประวัติศาสตร์ออสการ์เนี่ยคือนับตั้งแต่นับตั้งแต่ไททานิกเนี่ย
โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าชิงบท

มันก็จะเป็นหนังทุนสร้างสูงที่สุด
ทุกอย่างจังหวะโอกาสทุกอย่างมาประจวบเหมาะ
กระแสที่มีกระแสเชียร์ลีโอกันมาเนิ่นนานอะไรเงี้ย
มันก็เหมือนแบบคนที่โหวตมันก็เป็นเพื่อนฝูงในวงการ
ที่เห็นลีโอทำงานมาที่รับรู้กระแสดราม่า

ก็อะโหวตโหวตให้มันจะได้จบจบไป

คนในวงการก็ยอมรับอะว่าว่าว่าเอออยู่อยู่อยู่อยู่เป็นนักแสดงที่เจ๋ง
อยู่อยู่รักษามาตรฐานอะไรอย่างนี้
แล้วก็การแสดงที่มันทุ่มทุนร่างกายเนี่ยแบบ
โอ้โหสมบุกสมบันแล้วก็ต้องคานอยู่ในพื้น
แสดงอาการใกล้ตาย โดนหมีซีจีฟัด
ไหนจะต้องกินปลาดิบกินตับสดอีกอะเอาออสการ์
เอาออสการ์ไปจะได้จบสิ้นจะได้ไม่มีดราม่า
แต่บรีกับลีโอนาร์โดนี่ปูมาแต่ไกลเลย

แล้วแล้วปีนี้คือนอกจากลีโอกับฟาสเบนเดอร์แล้วอื่นๆอะก็
ก็ไม่ได้แข็งแรงมากไงแมตต์แดมอนอย่างเงี้ย

มันไม่มีทางได้รางวัลสองปีซ้อนอะ
มันคงได้อยู่ในนี้แต่ไม่ใช่เรา
พอเของั้นสาวเขาไปโลกมันอาจจะนั่น
ไม่ได้สังเกตุภาพในล้วงชั้น
แกคงไม่ได้ข่าว
We push. I
จะได้เจอเราไหม

ไม่ได้เจอเราในลู่นี้